พร้อมแล้ว ค่ะ พร้อมแล้ว มาทางด้านนี้เลยนะฮะ
ของเราทั้งหมดมีทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกันนะครับ
แต่ละขั้นความยากความง่ายก็ต่างกันไป

แล้วก็คุณเป็นเอกเลือกใครดีในสี่ท่านนี้
เลือกเป็น พี่บุ๋มไหม

คุณบุ๋มปนัดดานะครับ
คำถามข้อนี้ถามว่าอะไรครับคุณบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะบุ๋มปนัดดานะคะ
สำหรับทุกๆคนนะคะคงจะรู้ค่ะว่าบุ๋มเองเนี่ยนะคะ
เป็นนางสาวไทย ก็เลยอยากจะถามว่า ชื่อแรกเริ่มแรกเลยนะคะ ของนางสาวไทยชื่อว่าอะไรคะ ก่อนจะมาเป็นชื่อนางสาวไทย
ชื่ออะไรมาก่อนนะครับ คิดว่าอะไรครับ อืม

นี่ค่อนข้างจะมั่นใจนะคะ ตัดนางสาวบางกอกออกไป โอเคค่ะ ตัดไป
กุลสตรีไทยนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะ
เหลือนางสาวสยามและนางสาวศรีสยาม
ถ้าตอบแบบมั่นใจเลยคือนางสาวสยาม
และค่อยเปลี่ยนชื่อมาเป็นนางสาวไทยค่ะ
เอาละ เลือกตอบก่อนนะฮะ ว่าจะตอบอะไร ค่ะ ค่ะ

มีดาวสามดวงครับจะใช้ไหมครับ

นางสาวศรีสยามขอตอบเพิ่มนะครับ
เอาล่ะ ขอให้คำตอบอยู่ในหนึ่งหรือสองนี้นะฮะ
นางสาวสยามกับนางสาวศรีสยามครับ

เฉลยนะคะ นางสาวไทยสมัยก่อนเราเรียกว่านางสาวสยาม

ตอนนี้นะฮะได้เล่นครั้งที่สองต่อแน่นอนนะครับ
และขั้นที่สองมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ค่ะ
มาดูว่าขั้นที่สองมีใครอยู่บ้านนะครับ

แล้วก็มีอาจารย์วันชัย

คำถามของคุณมาเรียมครับข้อนี้ตอบถูกได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับศิลปะง่าย

ภาพวาดโมนาลิซาที่โด่งดังและ
ที่รู้จักของทุกคนเนี่ย ใครเป็นคนวาดค่ะ โอ้ยใครเป็นคนวาดภาพโมนาลิซานะครับ
ตัดตัดข้อสี่ค่ะ ค่ะ ตัดข้อสี่ไปนะฮะ
ภาพโมนาลิซาแวนโกะน่าจะไม่ใช่สไตล์งานของเขานะคะ
แล้วก็ปิกัสโซเป็นภาพแนวเอ่อเขาเรียกแนว abstract อะค่ะ

ตอบมาเลยนะครับข้อสามอย่างมั่นใจนะฮะ

ใช้ก็ได้ค่ะไหนๆก็หนูก็

แปะให้หมดเลยใช่ไหมฮะ อ่า ใช่ค่ะ
ไหนๆก็คิดว่าจะไม่ไปต่อแล้วไง ค่ะ

กฎข้อสี่ กฎข้อสี่
ขอตอบปาโป ปิกัสโซแล้วก็วินเซนต์แวนโกะต่อนะครับ ถูก ถูก
ข้อนี้ถ้าตอบถูกก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ค่ะ

ค่ะเฉลยนะคะ ภาพวาดโมนาลิซาที่โด่งดังที่ทุกคนรู้จักเนี่ยนะคะ
ผู้ที่สร้างโมนาลิซาขึ้นมาก็คือศิลปินที่ชื่อว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ
สมกับที่เรียนอาร์ตมา
เลือกแบบไม่ต้องใช้ดาวเลยตอนแรก
ทีนี้เราได้แล้วนะครับขั้นที่สองคือมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ค่ะ
ถ้าเล่นต่อในขั้นที่สามถ้าตอบผิดก็ไม่ได้เลยนะ ฮะกลับบ้านมือเปล่า ค่ะ
แต่ถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆอาจจะไปถึงหนึ่งแสน
จะเล่นต่อหรือหยุดครับ

หยุดแน่นอนเพราะตั้งใจ จะหยุดแค่ตรงนี้ นะฮะ เขา มุ่งมั่นมุ่งมั่นมาแค่ นี้
โอเคได้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อะ
วันนี้นะครับรับไปทั้งสิ้นนะครับประกาศเกียรติคุณอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาทขอบคุณนะครับน้องอิงแล้วก็ขอบคุณผู้ช่วยเราด้วยคุณเชอรี่
และพบกันใหม่นะครับในวันจันทร์หน้ากับทางไทยรัฐทีวี
สุมาลีนก่อนตายว่าจะไปรอที่ไหน โกโบริกำลังจะตายไงแล้วบอกสุมาริน อาสุมารินเราไปเจอกันที่ทางไขทางมันนะ
ป๋องข้อนี้ตอบอะไร ฉันไม่รู้

ขยิบตาก่อน นิกกี้

สวัสดีครับ